ส่วนเรื่องนี้ก็มาจากเบาะแสนี้แหละค่ะ

เพราะว่าคลิปคลิปนี้เนี่ยนะครับ
มาจากโรงงานไก่แห่งหนึ่งที่พิศนุโลกค่ะ

เข็นมาแล้วก็เทลงกับพื้น
เทลงกับพื้นที่เดินมานั่นแหละค่ะ
คนชอบกินไก่เห็นแล้วก็สะเทือนใจนะ
โลกโซเชียลเห็นอย่างนี้ก็แชร์เลยค่ะเนี่ยค่ะพอมีคนเอา
เอาคลิปนี้มาลงเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟัง
บอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่พนักงานชายของโรงงานไก่แห่งหนึ่งที่พิศนุโลก
เข็นมาแล้วก็เทกองลงกับพื้น
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันสิคะมันไม่เหมาะสมไม่ถูกหลักอนามัยไม่สะอาด
เอาไปกินแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ล่าสุดวันนี้มีคำชี้แจงมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณสายใจกิ่งแก้วเจ้าของร้านเจ๊สายใจ
อยู่ที่พิศนุโลกชี้แจงค่ะ
บอกว่าเห็น คลิปแล้วไม่สบายใจเลย ฮะ
คนที่อยู่หอพักข้างกัน
ซึ่งเป็นคนนอกมาแอบถ่ายคลิป

แล้วคึกขนองไม่รู้ความจริงแล้วเอาไปโพสต์ อ่า

เจ๊สายใจบอกว่าร้านไม่ได้เปิดเป็นโรงงานไก่นะ

แล้วไก่ที่รับมาจากโรงงานอีกทอดหนึ่งนะคะ

เขาก็จะมาคัดไก่ดีกับไก่ชำรุดออกมาแช่แข็ง
ในห้องทำความเย็นแล้วก็ขายกับลูกค้า
ตรงที่ถ่ายไปเนี่ยเป็นคลิปเนี่ยมันอยู่หลังร้าน
ตรงจุดนั้นเป็นพื้นที่ที่เอาไว้ต้มไก่และลวกไก่
มันมีการต้มน้ำร้อนถึงสามขั้นตอน
แล้วก็ชุบสีเพื่อความสวยงาม
เจ๊สายใจยืนยันบอกถูกหลักอนามัยแน่นอน
เพราะว่าตรงนี้ล้างด้วยสารคลอรีน
และทำความสะอาดฉีดล้างน้ำยาฆ่าเชื้อทุกวัน
แล้วที่เห็นไก่ในคลิปที่เขาเทลงไป
อันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไก่ชำรุด
มันมีการคัดแยกออกจากไก่ดี
ไก่ชำรุดเนี่ยจะไม่ได้เอาไปขายให้กับลูกค้าทั่วไปนะ
อยากขอความเป็นธรรมให้กับทางร้านด้วย
เปิดขายไก่มานานกว่า ยี่สิบ ปี

คุณธีรพงศ์ผู้พัฒน์ผู้จัดการร้านบอกว่า
ไก่ชำรุดเนี่ยมันไม่ใช่ไก่เน่าหรือไก่บูด
แต่มันหมายถึงอวัยวะภายในชำรุดเสียหาย
อย่างเช่นกระดูกหักปีกหักสะโพกหักน่องช้ำ
คือตัวไก่ไม่สวยลูกค้าเขาเอามาซื้อ
เพื่อที่จะไปเป็นอาหารสัตว์ไม่ได้เอาไปทำอาหารให้คนกิน

แต่คลิปที่ออกมาเนี่ยคือมันก็ทำให้คนไม่เข้าใจ

แล้วร้านก็เสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ จริงๆแล้วทางเราอะ จะแยก ครับระหว่าง
ไก่ดีกับไก่ไก่เสียแต่แต่คลิปที่ออกไปนั้นเป็นไก่เสียครับที่เราจะเอาไปทำทำอย่างอื่นครับ แต่ที่นี้ไก่เสีย
คือว่าไม่ใช่บูดไม่ใช่เน่าครับไม่ใช่บูดใช่เน่า
แต่ ปรากฏในภาพที่เขาเทลงมากับพื้น

อาหารครับเขาก็จะนำไป แปลเป็นอย่างอื่นครับผม

ที่เขาเทไปเขาเอาไปทำไปเป็นอาหารสัตว์

คือแต่ก็เข้าใจผู้บริโภคช่วงนี้มันอ่อนไหวมาก
กับเรื่องของอาหารการกิน นะคะ ใช่ครับ